คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ก็ระทึกเหมือนกันนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นเขาจับกลุ่มกันประมาณสักยี่สิบคน
นั่งอยู่ใกล้กับร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ปรากฏว่ากลุ่มคู่อรินี่คุณผู้ชมฮะ
คู่อริขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจอพอดิบพอดี
วัยรุ่นยี่สิบคนนั้นนะแตกกระเจิง
บางคนวิ่งหนีตายออกมาเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
ว่าบางคนวิ่งหนีออกมาตามขอบถนนนี่แหละครับ
แต่คุณผู้ชมฮะมีผู้ชายสองคน
วิ่งหนีเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว
พอวิ่งเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวกะจะหนีตาย
กะจะเอาตัวรอดสุดท้ายถูกกลุ่มคู่อบริ
อาวุธครบมือบุกเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว
กลายเป็นคลิปวงจรปิดที่บันทึกเสียงไว้ได้ด้วยนะครับ
โทษพี่ขอโทษพี่ ไหน เดี๋ยวขึ้นรถก่อนไอ้เบิร์ดรถมาดิ
ขึ้นรถหมดแล้วไม่เหรอ ไม่มีใครขึ้นรถเลยพี่รถผมล้ม

โอ้โห

วิ่งหนีมาภายในร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ก่อนหน้านั้นมีผู้ชายอีกคนวิ่งหนีเข้ามาแล้ว
แล้วดูนะเดี๋ยวดูคู่อบรินะ

คู่อริคนแรกก็คือผู้ชายผมยาวใส่หมวกไหมพรมสีดำ

หมวกแก๊ปนะ นะครับหลังจากนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงนะฮะ เหมือนแก๊ปอะค่ะ
ใส่เสื้อยีนวิ่งตามมา
แล้วก็รู้แล้วว่าคู่อริสองคนที่วิ่งไปหลบ
ขึ้นไปบนชั้นสองของร้านก๋วยเตี๋ยว

ขอโทษเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่

สุดท้ายนะยกพวกมาจนกระทั่งมาทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายสองคนที่วิ่งหนีขึ้นไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วเขากระโดดหนีตายลงมาด้านข้าง
นี่คุณอาวุธครบมือไหมครบมือเลยนะฮะ
ถ้าได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงข้างบนเหมือนต่อสู้กันแล้วนะครับ
หลังจากนั้นมีผู้ชายสองคนที่หนีขึ้นไปบนร้านก๋วยเตี๋ยว
เขากระโดดลงมาข้างกำแพง
จนกระทั่งคุณมีคนตายหนึ่ง
มีคนตายหนึ่งคนนะฮะ หลังจากนั้นอีกคลิปหนึ่งนะจะเห็นจังหวะนี้นะฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุยังไปรุมมารุมมาตุ้มอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะนะครับ
เพราะว่าคนหนีตายสองคนเขากระโดดลงมาแล้ว
และจังหวะซอกตรงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะถูกรุมแทงรุมฟัน
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเพื่อนของกลุ่มผู้ตายเนี่ย
กรูกันมาจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มาช่วยเหลือเอาไว้ได้
คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำ

แล้วเขาวิ่งออกมาจากซอกเนี่ยนะฮะ อ่า อืม
เดี๋ยวดูนะจังหวะหนึ่งออกมาจากซอกเสร็จแล้ว
นี่คนนี้มือกุมหน้าอกเพราะถูกแทง ตอนนี้เขายังมีแรงอยู่นะ

เดอร์พยายามจะโทรแจ้งตำรวจโทรให้กู้ภัยมาช่วย
ผู้ชายเสื้อดำที่จับอกแล้วมีเลือดไหลบอก
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายผู้ชายเสื้อดำถูกส่งโรงพยาบาล
แต่คนตายเสียชีวิตอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่สามตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
ตีสี่ของวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะสิบหกพฤษภาคม
ตำรวจสพบางศรีเมืองตามไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ทั้งหมด
คุณหลายคนมากนะที่วิ่งขึ้นไปกรูด้วยอาวุธครบมือ

คนแรกก็คือนายบิ๊กครับนายบิ๊กอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
ต่อมาก็คือนายเบียร์อายุสิบเก้าปี
นายเบียร์เป็นคนที่สวมหมวกและผมยาวคุณ

นายปอนอายุสิบแปดปีและนายเก่งอายุสิบแปดปี
ส่วนอีกสี่คนก็เป็นเยาวชนเหมือนกันนะครับ
อกจากนี้ยังยึดของกลางอาวุธมีดได้ถึงห้าเล่มนะครับ

จากการสอบปากคำนายเบียร์คนที่สวมหมวกและผมยาว

ที่วิ่งขึ้นไปไล่ฟันเขาบนร้านก๋วยเตี๋ยวชั้นสองเนี่ยนะฮะ

เคยถูกกลุ่มคนตายและคนเจ็บไล่แทงได้รับบาดเจ็บมาก่อน
คือแบบแค้นนั่นแหละ เกิดความแค้นคุณ

หาทุกคืนจริงจนกระทั่งคืนวันนั้นแหละฮะมาเจอกลุ่มคนเจ็บคนตาย
จับกลุ่มกันมากกว่า ยี่สิบ คนนั่งอยู่ใกล้ถนน

วิ่งไล่ฟันจนอีกฝ่ายหนีกระเจิง
แล้วก็คนเจ็บคนตายวิ่งหนีขึ้นไป
ที่ชั้นสองของร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยตามไปฮะ
โดยทั้งสองคนถูกแทงแล้วก็กระโดดหน้าต่าง

ด้านข้างของร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่นักข่าวของเราไปถ่ายมาว่า
โอ้โหหลังคงหลังคามันแตกเสียหายไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้สุดท้ายก็มีคนตายคนเจ็บ

ที่คนตายกับคนเจ็บกระโดดลงมานะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ควบคุมตัวทั้งหกคนแล้วก็มีเยาวชนอีกนะฮะ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนี่คุณ

สุดท้ายก็ยังมาถูกแทงถูกฟันกันข้างล่างอีก
นี่ซอกนี้ จนตายนะฮะ